ที่สุรินทร์เป็นวัยรุ่นสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ซ้อนกันมา
ปรากฏว่าชักอาวุธปืนออกมาเลยนะคุณ
ที่เขานั่งเลี้ยงวันเกิดกันอยู่หน้าบ้าน

ใครโดนยิงบ้างยกมือขึ้นมารวมตัวกันตรงนี้ครับ กี่คน กี่คนกี่คนโดนตรงไหน

มามาตรงนี้ไหนโดนตรงไหนอันนี้โดนตรงไหน
โดนขา อันนี้โดนตรงไหน
โดนแขน คนนี้โดนตรงไหน โดนตรงนี้ครับ ผมโดนเฉียดแค่นี้เดียว โดนเฉียด
โอเคเดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนดูตรงนี้มีอีกไหมมีกี่คน
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่ต้องคัดแยกกันก่อนเลยนะฮะ
นั้นรู้แล้วแต่ว่ายังมีอีกหลายคนคุณ
ถูกทั้งลูกปืนถูกทั้งสะเก็ดถูกทั้งอะไรต่างนานา
ต้องคัดแยกออกมาเพราะว่าคนวุ่นวายมากครับ
ตำรวจสพสังขะพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ที่เกิดเหตุคนเจ็บนะคุณที่คัดแยกออกมาได้นะ
หกคนนอกจากนี้ยังมีแบบกระสุนเฉียวกระสุนล้มอะไรอีก
และในจำนวนของคนเจ็บมีเด็กหญิงหนึ่งคน

มีร่องรอยถูกกระสุนปืนที่หน้าอกแล้วก็ตามลำตัว

ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสังขะนะครับ
ทีนี้เจ้าของบ้านก็คือคุณป้าจันหอมมโนรสอายุหกสิบหกปี
เล่าให้ฟังบอกว่าขณะนั่งอยู่หน้าบ้าน
มีชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
แล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงกันนะคุณเล็งปืนยาวเข้าไป
กลุ่มวัยรุ่นที่กำลังนั่งฉลองวันเกิดกันอยู่
เสียงดังสนั่นเลยเธอเนี่ยรีบปิดไฟก่อนเลย
พากันคลานเข้าไปในบ้านนะฮะเมื่อเสียงปืนสงบนะครับก็เลยออกมาดู
เห็นว่ามีคนได้รับบาดเจ็บหลายคน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชุนละมุนมากนะครับ
ขณะที่เด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟัง
บอกว่าขณะที่นั่งเล่นกันอยู่หน้าบ้านกับเพื่อนแล้วก็พี่
ประมาณ ยี่สิบ คนนะคุณนะ
จู่มีชายสองคนอายุประมาณสักยี่สิบ

ยิงเข้าใส่กลุ่มทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บหกคนนะฮะ

คือเด็กก็จะเล่าแค่บอกโอ้เห็นเขายิงปืนใส่ครับ
ส่วนคนอื่นที่ให้การกับตำรวจบอกว่า
สงสัยสองกลุ่มน่าจะมีเรื่องบาดหมางกัน
เพราะช่วงก่อนหน้านี้มีวัยรุ่นขี่รถมาปลาขวด

ทำให้ชาวบ้านภาวะจนนอนไม่หลับครับ
อยากให้เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ทางนี้ตำรวจสพสังขะได้เก็บพยานหลักฐาน
เพื่อติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้วนะฮะ คุณผู้ชมฮะ
แล้วก็มันมีเรื่องความคืบหน้าใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ.
นักข่าวของเราลงพื้นที่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด

คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์

คนร้ายมาสองคนอย่างที่เห็นในกล้องเลยนะฮะ
ขี่มาเร็วเหมือนกันนะคุณนะกล้องแทบจะจับภาพได้ไม่ทันนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าคนร้ายมาสองคนมาถึงก็
ยิงใส่เข้ามาเลยไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกันมาหรือเปล่า
คือคุณป้าคนเดิมที่ให้สัมภาษณ์เมื่อคืนนะคุณ
แล้วก็ตอนเช้าก็ให้สัมภาษณ์อีกนะครับ
เขามาถึงเขากาดยิงเลยเหรอเอ อมาถึงมันก็ขี่รถมาแล้วมอไซค์ยายก็มองไปมันก็เห็นเห็นปืนเอ้าแหละนึกในใจเห็นว่าตั้มเลยยายก็เลยวิ่งไปหาพวกเด็ก เขาเขายิงบนรถหรือว่าเขาเดินลงมาข้างล่างคะ
อ่าส่วนความคืบหน้าเราก็ได้พูดคุยกับหนึ่งในคนถูกยิงนะครับ

คุยกับเพื่อนที่หน้าบ้านเพราะว่าเราอยู่กันเยอะเหมือนกัน
ยี่สิบกว่าคนนะฮะคนร้ายเนี่ยขี่มาวนสามรอบนะ
แต่ไม่มีใครคิดว่าเขาจะยิงเข้ามาจนได้รับบาดเจ็บ
กระสุนเฉียวเขาบริเวณลำตัวเมื่อกี้เขาเปิดแผลให้ดูใช่ไหมฮะ
ยอมรับว่าเคยมีปัญหากันแต่นานมาแล้ว
ซึ่งเป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้านครับตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัว
ผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ